ค่ำเมื่อวานนี้นะคะที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

มีผู้ชายคาดว่าน่าจะเป็นสัญชาติพม่า
ถูกทำร้ายร่างกายคือถูกแทงที่ท้องจนอวัยวะเนี่ยไหลออกมาเลยนะ
แล้ววิ่งมาเสียชีวิตอยู่หน้าเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
แม้ว่ากู้ภัยจะเข้ามามาช่วยปั๊มหัวใจ
พยายามยื้อชีวิตอย่างไรก็ตามแต่ช่วยไม่ทัน
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุประมาณทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกปฏิพัฒน์ทองทัพรองสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
พอได้รับแจ้งพาสายตรวจไปพาฝ่ายสืบไป
พาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
พอไปถึงค่ะไปพบศพนายจ่ามอายุสิบเก้าปีสัญชาติพม่า
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณประตูทางเข้าภายในร้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์
จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ตายมีรอยสักที่แขนซ้ายและคอด้านซ้าย
แต่ที่ตรงช่วงท้องเนี่ยมันมีบาดแผลขนาดใหญ่
ลักษณะของการถูกของมีคมแทงจนอวัยวะภายในมันไหลออกมากองอยู่ที่พื้น
นอกจากนี้มีบาดแผลถูกฟันที่ศีรษะด้วยและตามร่างกายมีรอยถูกทุบหลายแห่งค่ะ
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้ตายวิ่งหนีผู้ชายกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
มาจากริมถนนฝั่งตรงข้ามซึ่งก็คือหน้าห้างบิ๊กซีลาดพร้าว
แล้วก็มาถูกรุมทำร้ายตรงหน้าร้านสะดวกซื้อจุดนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้วิ่งเข้ามาหลบภายในร้านพยายามจะให้พนักงานช่วย
พนักงานก็พยายามช่วยนะคะตะโกนห้ามห้ามกลุ่มที่มาทำร้ายร่างกาย
จนกลุ่มนี้วิ่งหนีหายไป แต่ผู้ตายค่ะถูกรุมทำร้ายร่างกายแล้ว
นอนหายใจรวยรินอยู่หน้าเคาน์เตอร์รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่ทันการนะคะพยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ยื้อชีวิตไม่ไหวจริง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำพยานไปสอบสวนอย่างละเอียด
ก็คือพนักงานที่อยู่ในร้านนี่แหละ
และล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจสนโชคชัยลงพื้นที่
ไปดูซิแถวนั้นมันมีกล้องวงจรปิดไหม
มีนะคะเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นห้าง
มีที่หน้าห้างบิ๊กซีลาดพร้าว
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อก็มีเนี่ยเป็นสองจุดที่มี
เบื้องต้นนะคะคือให้ดูแต่กล้องวงจรปิดนะ
ให้ดูนะว่ามันมีนะแต่ภาพไม่ให้ดู
เพราะว่าตำรวจบอกว่าดูหมดแล้ว
และทราบใบหน้ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะ
แบ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นสองกลุ่มแบบนี้
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่มีสัญชาติพม่า
กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มไทยใหญ่
และคาดว่าจะเกิดจากงานประจำปีเมื่อวานนี้
เป็นงานประจำปีของกลุ่มไทยใหญ่จัดขึ้นกันที่แถวนั้นแหละ
อาจจะมีการดื่มเหล้ากันเมากัน
แล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งจนนำมาสู่การรุมทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในย่านลาดพร้าว
โดยเฉพาะบริเวณรอบห้างบิ๊กซีลาดพร้าว
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นสัญชาติพม่าค่ะ
ไล่ทำร้ายร่างกายกันอยู่เป็นประจำ
และก่อนหน้านี้เคสนี้ไม่ใช่เคสแรก
เขาบอกว่าเคยมีชาวพม่าเสียชีวิต
จากการรุมทำร้ายร่างกายที่หน้าห้างบิ๊กซีลาดพร้าวมาแล้ว
หลายคนเอาฝากตำรวจดูแลด้วยค่ะ ค่ะ